คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่สพคูคศจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
วัยรุ่นหัวร้อนมาอีกแล้วค่ะเล่าให้ฟังลำดับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
มีคุณตาท่านหนึ่งอายุประมาณเจ็ดสิบปีแล้ว
ขับรถกระบะจะกลับบ้านพักมากับหลานสาววัยยี่สิบสองปีค่ะ
ขับรถไปรถกระบะก็เก่าแล้วนะคะ
ทีนี้มีมอเตอร์ไซค์สวนทางมาแล้วมอเตอร์ไซค์สาดไฟสูงมา
คุณตาบอกว่าก็ไฟสูงมาแบบนี้ผมมองไม่เห็น
ก็เลยเอามือด้านหนึ่งป้องไว้อีกมือหนึ่งก็ขับพวงมาลัย
แล้วปรากฏว่ารถเนี่ยมันเอียงเกือบไปเฉียวชนมอเตอร์ไซคันดังกล่าวแล้วค่ะ
แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยผู้ชายขี่มาแล้วลูกวัยขวบเศษนั่งมาด้วย
เขาบอกว่าหน้าของลูกมันกระแทกกับรถ
ลูกเจ็บทีนี้แกก็เลยโมโหแกก็เลยลงมานะคะ
แต่ลุงคนที่ขับรถกระบะเนี่ยคุณตาเนี่ยนะคะอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วแหละ
แกมีอุปกรณ์มาด้วยคือลักษณะเป็นท่อแป๊บเหล็กลงมาด้วย
แกก็เลยหอบลูกวัยขวบเศษขี่รถออกไปก่อน
แล้วก็กลับมาใหม่พร้อมกับขวดน้ำเนี่ยค่ะเอาขวดน้ำมาปลาใส่รถกระบะของคุณลุงแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมนี่กล้องวงจรปิดจับภาพมุมกว้างไว้ได้นะคะชัดเจนแบบนี้
พฤติกรรมคือชัดเจนเลยค่ะให้ภาพเล่าเรื่องนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพมุมกว้าง
พฤติกรรมของฝ่ายคุณลุงเนี่ยฝ่ายคุณตาเนี่ย
คุณตาเนี่ยชื่อว่านายสุรพล
วัฒนพลอายุหกสิบเก้าปีก็เจ็ดสิบแล้วแหละ
มาพร้อมกับหลานสาว ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ก็ขับรถกันมาตาหลานแบบนี้นะคะ
คือพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ย
ฝั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเห็นบอกว่าไปตามพวกมา

คุณตาบอกว่าใช้เอาขวดปาล์มเอามีดไล่ฟันจะเข้ามาทำร้าย
แกบอกว่าแกไปแจ้งความแล้วที่สพคูคศ

หลานสาวก็เลยเอาคลิปและเอาเรื่องมาโพสต์ลงในโลกออนไลน์
ให้พลังโซเชียลช่วยตามหาผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้น

คนนี้ค่ะคู่กรณีของคุณตาสุรพล
ชื่อว่ารุ่งโรธอำรปานอายุสามสิบเอ็ดปี
ฟังคุณรุ่งโรธแกบ้างนะคะแกว่าอะไรนะคะ
วันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์มีลูกชายวัยขวบสี่เดือน
นั่งอยู่บนตักด้านหน้าแล้วใช้มือโอบลูกชายเอาไว้
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวร้านผลไม้หน้าหมู่บ้าน
เมื่อมีรถกระบะสวนมารถคันดังกล่าวได้ขับเบี่ยงเข้ามา
ชนรถมอเตอร์ไซค์ของเขาพร้อมกับบีบแตร่ใส่เขาเนี่ยหนึ่งครั้ง
จากนั้นก็ขับต่อไปเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ขณะที่เกิดเหตุตัวเองเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์พร้อมกับอุ้มลูกชายไปด้วย
ก็เลยทำให้หน้าของลูกชายไปกระแทกกับหน้าของมอเตอร์ไซค์จนปากน้องเนี่ยแตก
ทีนี้คนเป็นพ่อคุณรุ่งโรธบอกนะ
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บขับรถตามรถของคุณตาสุรพลไปเลยค่ะ

พอจอดรถปุ๊บคุณรุ่งโรธเดินเข้าไปเลยไปถามว่าทำไมถึงขับรถแบบนี้
คุณตาตอบกลับมาว่าก็มองไม่เห็นอะ
ลักษณะคุณรุ่งโรจน์บอกว่าลักษณะชุดคำพูดที่คุณตาตอบกลับแกมาเนี่ยนะ

ใช้เท้าถีบไปที่ประตูรถของคุณตาสุรพลหนึ่งครั้ง
คุณตาแกหยิบเหล็กออกมาเลยค่ะ
เอามาจะฟาดแต่มันฟาดไม่โดน
คุณรุ่งโรธก็เลยอุ้มลูกชายวิ่งหนีออกมา

หลังจากนั้นก็มาปลาขวดน้ำใส่รถคุณตาแบบนี้นะคะ

จริงแล้วเห็นว่ามันมีผู้ชายหลายคนที่มาด้วยเนี่ยนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันคุณรุ่งโรธบอกว่า
อันนี้ไม่รู้เลยว่าเป็นใครมายังไงมาได้ยังไง
เขาบอกว่าเขาตัวคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับพวกนั้นเลยนะคะ
ส่วนที่มีการพูดข่มขู่คุณตาสุรพลก็ไม่ได้พูด

ส่วนตัวคิดว่าเขาเองตั้งใจขับรถเอามาเฉียว
ก็คือคุณตาตั้งใจขับรถมาเฉียว
หากไม่ตั้งใจจะต้องพูด
ลักษณะการพูดจากับผมเนี่ยน่าจะดีกว่านี้ไหม
ไม่ใช่ออกลูกนักเลงแบบนี้นะ

ถ้าลุงเขาไม่ตั้งใจเขาต้องพูดดีกว่านี้
ถ้าเกิดว่าลุงก็พูดดีกว่านี้กับผมสักนิดนึง

นี่ลุงก็บอกทำไมกูมองเห็นเขาแล้วนักเลงกัน

ตามคลิปแล้วก็มีข่าวนำเสนอบอกว่าเราเนี่ยพาพวกมาลุมลุงจริงไหมเป็นยังไงเรื่องเป็นยังไง

ครับแล้วที่ว่ามีมีดมีเหล็กอะไรมาไง

เพราะว่าคนเริ่มเห็นคนเห็นเยอะ

คุณผู้ชมเราเป็นสื่อมวลชนนำเสนอข่าวได้
แต่คนที่ตัดสินว่าจะยังไงเนี่ยก็ตำรวจเองนะคะ
ต้นทางของกระบวนการยุติธรรมต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวจะเรียกคนที่ก่อเหตุทั้งสามคนมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
แน่นอนอย่างแรกเลยก็คือทำให้เสียทรัพย์
ส่วนว่าจะมีการคมคู่ให้ตกใจกลัวหรือไม่อย่างไร
หรือมีการพูดจามินประมาทหรือไม่
ก็ต้องมีการสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่อไปนะคะ
ค่ะแต่อย่างไรก็ตามเราให้โอกาสทั้งสองฝ่ายได้พูดออกมาแล้วนะคะ